นี่แหละค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดบ่ายสองโมงกว่านะคะ
สี่เมษายนริมถนนบ้านไร่ทรายมูลที่อำเภอสันป่าตอง
จังหวัดเชียงใหม่สุนัขตัวนี้วิ่งออกมานะคะ แล้วก็พุ่ง
เข้ามาแล้วรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงท่านนี้ขี่มา
พอดีผู้หญิงท่านนี้อายุสี่สิบแปดปีค่ะรถจักรยานยนต์
เสียหลักชนสุนัขแล้วกระเด็นกันไปหมดเลยนะคะเจ้าหน้าที่
กู้ชีพอบตมะขามหลวงมาปฐมพยาบาลคือตอนแรก
หมดสติยังมีสัญญาณชีพเล็กน้อยรีบนำตัวส่งโรง
พยาบาลสรรป่าตองแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ส่วนสุนัข เจ้าของมาอุ้มเข้าบ้านไปสุนัข
มันก็เจ็บ ร่างของผู้หญิงท่านนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยว
ต้องส่งไปนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อ
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดค่ะ